เอามาดูครูที่อ่างทองบ้างเรื่องของการเรียนออนไลน์
ทำยังไงให้เด็กสนใจเรานำเสนอมาเยอะแยะแล้ว
บางคนก็เอาตัวละครแมสคอต นะ มามามาใส่ดึงดูดใช่ไหมค่ะ เออ ฮะ
แต่ที่นี่ครับที่นี่
ต่างฝ่ายพระมณีลือศรีสิง

ไม่รู้ร้องถูกเปล่าถ้าร้องผิดขออภัยด้วย ฮะ

ละครผ้าภัยมณีเลยสอนออนไลน์ลูกศิษย์ชั้นป สี่นะครับ
คือให้ได้เด็กเรียนรู้กันแบบสมจริงสมจัง
ฝ่ายพระมุนีฤาษีสิน ข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่ผลไม้ สถานการณ์โควิด โรงเรียนก็ปิดเปิดไม่ได้ ต้องมาทำการสอนออนไลน์เรื่องพระ อภัยมณีเอ่ย

ฝ่ายพระมุณีลือสีสิง

นี่ไม่ใช่การแสดงลิเกหรือการแสดงอะไรนะครับ
เป็นการจัดฉากละครสวยงามมีวงปีภาพชุดใหญ่
มาบันเลงเพลงนะครับแล้วก็สร้างสีสันให้การแสดงเรื่องพระอภัยมณีของ

ท่านเป็นครูอยู่ที่อ่างทองฮะแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มไม่เต็มดูเอา
ทุ่มทุนสร้างมาก ใช่สวมบทเป็นฤษีครับ
ในการไลฟ์สอนออนไลน์ให้แก่ลูกศิษย์นะครับ
ประถมศึกษาปีที่สี่วิชาภาษาไทย
นางวนิดาเนี่ยเล่าว่าเป็นครูวิชาภาษาไทยครับ
สอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสน
เธอเนี่ยอ๋อคุณครูเรียนจบด้านนัตตสินมาด้วยไง
นะฮะและท่านก็มีโอ้โหครอบครัวสนับสนุน
ขอโทษนะครับคุณผู้ชมคุณแม่เป็นหัวหน้าคณะละคร
คุณพ่อเป็นเจ้าของวงปีภาษ
ที่ผ่านมาเคยเล่นละครในคณะของแม่มาแล้วตั้งแต่เด็ก
ครั้งนี้จึงอยากจะเพิ่มสีสันในการสอนออนไลน์ให้นักเรียนนะครับ
จัดเต็มสิครับลูกศิษย์สนุกสนุกมีความสุขด้วยฮะ
แต่ตอนนี้เรามีการเอาดนตรีสาระที่เป็นดนตรีนาฏศิลป์มาร่วมกันกับภาษาไทย
จะเป็นการแสดงละครซึ่งเป็นละครของบ้านนอกบ้านนอกนะคะเล่นแก้บนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งพ่อกับแม่พ่อเป็นพิพาท แล้วก็แม่เป็นละคร
ก็เลยเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือจากปรับจากห้องเรียนนะเป็นบ้านเป็นห้องเรียน
แล้วก็เอาสื่อที่มีอยู่ในบ้านเอามาใช้กับเด็ก ให้เด็กเกิดความสนุกสนาน
แทนที่จะเล่าอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็มีการแสดงให้เด็กด้วยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับแม่อาจารย์วนิดามีคนชอบเพียบเลย
ท่านนี้พี่ปรานีบอกชอบพระอภัยมณีของคุณครูมากค่ะน่าเรียนมาก
ครูวานิดายังบอกว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเธอนะครับ
ก็มาช่วยสนับสนุนในการสอนออนไลน์ครั้งนี้ด้วย
โดยหลานสาวช่วยถ่ายสื่อออนไลน์คุณพ่อมาตีละนาด
คุณแม่มาตีฉิงพี่ชายมาตีกองน้องมาแต่งหน้าให้
ครบเลย ครอบครัวธุรกิจครอบครัวเลย

ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตัวละครแบบสมจริงนะครับ
ควบคู่ไปกับการเรียนในตำราครับ

แล้วก็ สลับสลับกันไป นะฮะ เออ ฮะ